เขาก็ควงแฟนสาวเข้าสู่ประตูวิวา
ซึ่งในงานมงคลสมรสของเขาค่ะก็บ่งบอกว่าตัวเองเป็นแฟนบอลพันธ์แท้
เพราะว่าในตอนเชิญตัวบ่าวสาวเข้ามาในงาน
ก็เลยให้เพื่อนร่วมทีมร้องเพลงเชียร์ของทีมท็อตแนมฮอสเปอร์ค่ะ
ก็เป็นพิธีเลี้ยงฉลองมงคลสมรสนะคะ
ระหว่างนางสาวกิ่งรัฐวงสวัสดิ์หรือว่าคุณเอ
กับนายภาสกรบวรพดุงกิติหรือว่าคุณอั๋นค่ะ
ซึ่งเจ้าบ่าวเป็นแฟนพันธ์แท้ของทีมท็อตแนมฮอสเปอร์
ที่กำลังมีลุ้นแชมป์อยู่ตอนนี้ด้วยนะคะ
โดยช่วงที่เชิญคู่เบาสาวขึ้นสู่เวทีนี่แหละค่ะ
เหล่าบรรดายิตอาร์มี่นะคะของทีมท็อตแนมฮอสเปอร์
ซึ่งสองเพลงนี้นะคะก็เป็นเพลงที่แฟนบอลของทีมท็อตแนมฮอสเปอร์
จะร้องทุกครั้งในการเชียร์ทีมของตัวเองตอนลงแข่งขันค่ะ
โดยบรรยากาศงานมงคลสมรสก็เป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ
ชื่นมื้นมากจัดไปเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่น่าสนใจสำหรับ เหล่าแฟนบอลทั้งหลายนะคะ
โดยคลิปวิดีโอคลิปนี้ค่ะก็ยังถูกแชร์ไปยังเว็บไซต์ในต่างประเทศอีกด้วยค่ะ
ชื่นมื่นสุดๆนะคะสำหรับแฟนบอลของทีมท็อตแนมฮอสเปอร์ค่ะตอน